ชาวบ้านได้มีการมารวมตัวกันนะคะ
แล้วก็ประท้วงบอกว่ามีรถที่เป็นลักษณะของรถบรรทุก
ขนดินขนหินขนทรายแล้วก็หลบด่านช่างน้ำหนัก
วิ่งเข้าไปในถนนหมู่บ้านจนถนนพังเสียหาย

นี่คือชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณสองข้างทาง
ถนนสายมะเขือแจ้บ้านทิหมู่ สิบสาม
ตำบลบ้านธิอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน
เขาก็รวมตัวกันนะคะปิดถนนนานกว่าสองชั่วโมง
จนนายวรชาติศรีไม้นายกเทศมนตรีตำบลบ้านธิ
พร้อมพันธุ์ตำรวจเอกอายรัฐกมลรัตนา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านธิต้องลงพื้นที่เข้าไปเจรจา
ก็ได้ขึ้นป้ายห้ามรถบรรทุกผ่าน

แล้วก็มีการนำแท่นปูนไปวางเอาไว้กลางถนน
เพื่อบีบช่องทางการจราจรให้แคบลงรถบรรทุกขนาดใหญ่
จะได้วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่ได้นะคะ

ขนดินขนหินขนทรายผ่านมานานหลายเดือน

รถวิ่งด้วยความเร็วอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งด้วย
คุณผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเส้นทางนี้เนี่ย
เป็นเส้นทางในหมู่บ้านนะคะเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมืองลำพูน
กับอำเภอบ้านธิและอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
คนขับรถบรรทุกก็เลยใช้ถนนเส้นทางนี้เนี่ย
หลบด่านตรวจหลบด่านชั่งน้ำหนัก
แล้วก็วิ่งกันทั้งกลางวันทั้งกลางคืน

นางทองเพียรธรรมอุโมงชาวบ้านที่ก็บอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยมีรถพ่วงวิ่งผ่านเป็นประจำ
สร้างความเดือดร้อนเพราะว่าถนนเสียหายเกือบทั้งสายแบบนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ร้องเรียนไปแล้วร้องเรียนไปที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
แต่ไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรเลย

เพื่อกดดันเจ้าหน้าที่ให้เร่งแก้ไขปัญหาค่ะ